อีกคดีหนึ่งค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เนี่ยนะคะครับ
เป็นกรณีที่สองผัวเมียเขาก็ไปแจ้งความ
บอกว่าถูกโจรมาสามคนเอามีดมานะ
แล้วมาปล้นเงินไปสี่หมื่นกว่าบาท
หลังจากนั้นเงินตรงนี้เขาจะเอาไปซื้อรถ
แล้วคนร้ายก็ขโมยรถไปด้วย
ทีนี้ตำรวจก็ยังสงสัยอยู่ว่า
รถนี้มันเป็นรถอะไรกันแน่เป็นรถที่ขโมยมาหรือเปล่า
คดีนี้มันมีความมันมีเงื่อนงำสงสัยนะ
คือสามีภรรยาต้องการซื้อรถคันนี้
แล้วก็ให้เอามาส่งให้
แล้วก็เพื่อจะเอาเงินสี่หมื่น

ชายชะกันบนรถมันปล้นเงินไปหมดเลย
รถเราก็ไม่ได้ด้วยเงินเราก็เสียไป
สงสัยอยู่ว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่ขโมยมา

เพราะว่าผู้เสียหายเองก็ให้การวกวน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีความคืบหน้า

คนร้ายจับได้หนึ่งในสามคนแล้วนะ

เหตุการณ์นี้ถ้าเล่าย้อนไปนิดนึง
ประมาณเกือบสี่ทุ่มของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ผู้เสียหายคือนายบัญชาศูนย์กลางอายุสามสิบเจ็ดปี
กับภรรยาคือนางวาสนาผ้าลายทองอายุสี่สิบปี
บอกตำรวจไงว่าโดนคนร้ายเนี่ย
คือใช้รถนิสสันอเมร่าสีขาวมาปล้นทรัพย์
แล้วก็ได้เงินไปสี่หมื่นหนึ่งพันบาท
จุดที่ปล้นเนี่ยคือหน้าร้านสะดวกซื้อแถวสะพานใหม่เลย
หลังจากนั้นไปทั้งเงินไปทั้งรถ
เพราะว่าคนร้ายขับรถมุ่งหน้าไปทางวัชรพล
แล้วเงินจำนวนนี้กลุ่มคนร้ายเขาเคยออกอุบาย

ก็ไปดูรถกับกลุ่มคนนี้แล้วเขาก็ตกลงกันว่าเออจะซื้อ
ทีนี้ก็เลยโทรศัพท์บอกภรรยา

หน้าร้านสะดวกซื้อภรรยาก็เอาเงินมาให้สามี

แล้วก็ให้สามีเอาให้สามีไปรับรถที่ตกลงซื้อกัน
อาเมร่าสีขาวทะเบียนหกกไก่พพแปดหนึ่งสองสองกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ ค่ะ
คือตกลงซื้อกันในราคาประมาณหกหมื่นบาท
แต่ทีนี้พอวันที่จะดูรถรับรถ
ก็ต้องกดเงินไปจ่ายใช่ไหม ตัว ภรรยากดเงินให้สามีอ้าวเอาเงินไปพี่ ใช่ ค่ะ
และตัวสามีก็ขึ้นรถอาเมร่าสีขาวกระจะตรวจสอบสภาพภายในไปพร้อมกับผู้ขาย
แล้วก็พกเงินไปด้วย นั่งกันไปแบบนั้นในรถเนี่ยนะฮะมีตัวนายบัญชานะครับ
แล้วก็คนร้ายอยู่สามคนหลังจากนั้นคนร้ายนะฮะออกไลน์เลยนะฮะ
เดียวค่ะคุณผู้ชมไม่ถึงสิบนาทีเพราะว่าตัวสามีเนี่ยนะ
วิ่งหน้าตาตื่นกลับมาหาภรรยาแล้วบอกเมียจ๊ะคือตอนนี้โดนคนร้ายจี้ปล้นเงินสดไปทั้งหมดเลย
ตอนแรกภรรยาก็งงจริงพี่บัญชาต้องเอารถมาด้วยเลย
เพราะว่าไหนก็นัดซื้อรถกันแล้วจะจ่ายเงินกันแล้วนะฮะแต่เอ๊ะรถก็ไม่ได้
แล้วพี่บัญชาวิ่งกลับมาทำไมแถมยังบอกว่าถูกปล้นเงินไปด้วย

คือทีนี้ตัวนายบัญชาเองเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ขึ้นรถไปเนี่ยนะ
ไปได้ไม่เท่าไหร่วัยรุ่นที่นั่งอยู่เบาะหลังอะ
ชักมีดมาจี้คอพี่แล้วก็บอกว่าอย่าขัดขืนนะถ้าไม่อยากเจ็บตัว
แล้วคนร้ายก็ค้นตัวคุณบัญชาปล้นเงินในกระเป๋ากางเกงไป
แล้วก็ไล่ให้คุณบัญชาลงจากรถ
ทีนี้ก็เลยต้องดูว่าคนร้ายทั้งสามคนเนี่ยคือใคร
เบื้องต้นเนี่ยนะคะความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยตำรวจสนบางเขนเขาจับกลุ่มได้แล้ว
จับได้หนึ่งในสามก็คือนายวิชาพร้อมทองหรือว่านายหงอายุยี่สิบเอ็ดปี
คือก็ให้การนะบอกว่าเมื่อวันที่สามกรกฎาคมเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
แล้วนัดหมายกันส่งรถที่หน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนเทพรักษ์
โดยมีนายธนินทรหรือว่านายเก่งที่เป็นพี่ชายเนี่ยนะนั่งรถไปด้วย
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยได้ลงจากรถแล้วก็พาผู้เสียหายเนี่ยขึ้นรถ
มาตกลงมาคุยราคากันบนรถแต่ทีนี้คุยกันไปคุยกันมาเนี่ย
ราคามันไม่เป็นไปตามที่ตกลงอะ ก็เลยมีการยื้อแย่งเงิน อ่าฮะ
มีการยื้อแย่งกุญแจรถกัน แล้วหลังจากนั้นค่ะในเก่ง ครับ
ลงจากรถแล้วก็ขับรถออกไปเอาเงินสี่หมื่นบาทหลบหนี
เอารถไปซ่อนไว้อยู่ที่ชุมชนอนันต์สุขสรรค์รุ่น สิบแปด
มันอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักประมาณกิโลครึ่งค่ะ
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีก่อนจะเข้ามามอบตัว
เบื้องต้นเนี่ยนะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาแหละ
ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีและใช้อาวุธมีด
และร่วมกันพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

แปลว่าณตอนนี้จับกุมได้หนึ่งคนคือในหง
แล้วในหงเนี่ยซัดทอดไปถึงพี่ชาย
แต่พี่ชายที่บอกว่าชื่อในเก่งเนี่ยตอนนี้ยังตามจับตัวไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวตำรวจจะต้องตามจับกลุ่มตัว
อีกสองคนที่ยังหลบหนีอยู่มาดำเนินคดี

จำนวนเงินที่ตกลงกันซื้อรถตกลงมันเท่าไหร่กันแน่
หกหมื่นบาทหรือว่าเท่าที่สามีภรรยาคู่นี้กดเงินไป
คือ สี่หมื่นบาทเออนะฮะก็ต้องตามต่อสำหรับคดีนี้นะครับ สี่หมื่นหนึ่ง